เรื่องของการขับรถขับราบนท้องถนน เรียกได้ว่างานนี้ขิงก็ราค่ะ ครับ
ก็แรงที่ฉันไม่ทราบนะคะว่าต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่มาเห็นคลิปนี้พร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละค่ะนี่เห็นไหม
เขาปาดกันไปปาดกันมาปาดกันไปปาดกันมาโอ้ภาพก็น่ากลัวค่ะ
แล้วบางจังหวะเนี่ยตามรายงานข่าวตามคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม
รถบรรทุกหกล้อเนี่ยถึงขั้นว่าจะตบรถเก๋งเนี่ย
ให้ตกถนนเลยนะคะไปดูคลิปเต็มกันค่ะ
โอ้ยอย่าไปใกล้เขามากดิ กลัวเกิดคว่ำมาทำไง
กูอยากรู้ใครเจ๋งกว่ากันอ้าว
กล้องกูนี่ก็ไม่ธรรมดานะ มัวที่ไปป่วงไอ้พวกอะไรก็ไม่รู้ โหบี
ก็ไม่ธรรมดา อืม กลัวที่ไหน
เอาเอาเอา Oh.

เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห

หรือแข่งเรือหรือยังไง ภาคได้มันกว่าในภาพอีกนะ ลุ้นมากเลยอะ นั่นสิเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะเนี่ยเขาปาดกันไปปาดกันมาแบบนี้ค่ะชี้พิกัด
นิดนึงนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตรงไหนคือบนถนนมิตรภาพ
อุดรขอนแก่นนะคะปาดกันมาตั้งแต่แยกไฟแดง
อำเภอกุมภาวะปีนะคะยาวไปถึงอำเภอโนนสะอาด
เรียกว่าปาดข้ามอำเภอเลยทีเดียวไม่มีรถคันไหนกล้าขับเข้าไปใกล้ใกล้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลงหรือเปล่าส่วนเรื่องนี้ถามว่าจบลงอย่างไรนะคะ
เกิดอุบัติเหตุหรือไม่คนถ่ายคลิปบอกกับเรานะคะ
บอกว่าจบลงตรงไฟแดงอำเภอโนนสะอาดรถทั้งสองคันเนี่ยจอดติดไฟแดง
แล้วลงมาจากรถมายืนด่ากันตรงแยกไฟแดงคุณ
สักครู่หนึ่งแล้วสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะคะ
พอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แน่นอนก็วิพากษ์วิจารณ์รถทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะ
ว่าเออพอกันนั่นแหละขิงก็ราคาก็แรงหัวร้อนพอกัน
แต่บางคนแนะนำบอกว่าหากเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ควรถ่ายป้ายทะเบียนรถทั้งสองคันให้ชัด
แล้วก็ส่งไปที่กรมการขนส่งทางบก
หรือผ่านทางไลน์เฟซบุ๊คก็ได้นะคะ
ให้กรมการขนส่งทางบกเรียกทั้งคู่มารับทราบข้อกล่าวหา
และที่สำคัญคนแจ้งก็จะได้รางวัลนำจับด้วยใช่ไหม

เออนี่คืนให้แล้วนะครับ ดีดี